โชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยเขาไป เห็นว่าเอ๊ะทำไมมีคุณยายกับคุณลุงเนี่ย ครับ
เหมือนกับมาอยู่ตรงถนนแล้วก็อายุเยอะแล้วแก่แล้ว
คุณยายกับคุณลุงบอกว่าจะกลับบ้านที่สุพรรณ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันคือที่นนทบุรีค่ะ มาพร้อมกับจักรยานคันนึงเนี่ยนั่งอยู่แบบนี้ค่ะ โอ้โฮ
แต่พยายามประสานให้มีหน่วยงานให้มีใครมาช่วยเหลือ
และตอนแรกคุณตากับคุณยายก็จะขี่จักรยานไปสุพรรณเลยเหรอ?
ใช่ต้องบอกก่อนนะว่าที่เห็นนั่งอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
คือเป็นแม่กับลูกนะคุณยายคุณแม่แล้วก็คุณลุงเนี่ย
อายุหกสิบเอ็ดปีเป็นลูกชายค่ะ

โชเฟอร์แท็กซี่เขาก็เลยแจ้งไปที่กู้ภัยนะ

มีคนแก่สองคนขอความช่วยเหลือ
อยู่ที่นนทบุรีเนี่ยเขาบอกเขาจะกลับสุพรรณ

ทีนี้ทีมข่าวเองกู้ภัยเองไปถึงตรงป้ายรถเมย์
ที่อยู่ตรงซอยบ้านกล้วยไซน้อย
ถนนกาญจนาพิเศษขาออกที่บางบัวทองนนทบุรี
เจอคุณลุงคุณลุงหกสิบเอ็ดปีคนนี้

และคุณยายมาลัยอายุแปดสิบห้าแล้วค่ะ
แม่ลูกคู่นี้มีจักรยานเก่าจอดอยู่ด้วย

นี่มาจากบ้านน้องสาวนะเนี่ยที่ดอนตูมนครปฐม

ปกติตัวของคุณลุงเองกับแม่
ก็จะอยู่กับน้องสาวอยู่มาหลายปีแล้วแหละ
แต่มันมีเรื่องทะเลาะกันในครอบครัว
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะน้องสาวเนี่ยไล่แม่ตลอดเลย
จนล่าสุดมีปัญหากันน้องก็ไล่อีก

ตัวคุณลุงเองน่ะเป็นลูกชายก็ไม่พอใจสิ
ว่าเอ๊ะทำไมน้องมาดุด่าไล่แม่ออกจากบ้านหลายครั้ง
ป่ะแม่ เราไปตายเอาดาบหน้า โอ้โห
อย่าบอกนะว่าพาแม่ขี่จักรยานมาแบบนี้
ใช่ค่ะเพราะอะไรจากบ้านน้องสาวที่นครปฐม
คุณคิดดูปั่นจักรยานมา
แล้วตั้งใจว่าจะไปที่สุพรรณบุรีที่บางปลาม้า
แล้วปั่นมาอุ้ยเป็นสิบสิบโลนะคะ
รถจักรยานอะมันเริ่มละมันเริ่มไม่โอเคละ
ก็เลยตัดสินใจเอาจะโบกรถที่ผ่านไปผ่านมาละกัน
จนมีพลเมืองดีเขาก็ให้ติดรถมา
มาลงที่ปากซอยวัดลาดประดุกที่บางบัวทอง
หลังจากนั้นนะลุงตั้งใจจะปั่นต่อไปที่สุพรรณบุรี
แต่มันมืดแล้วไงไม่รู้จะทำยังไง
แม่เราเอาไงดีเรานอนตรงป้ายรถเมย์ตรงนี้ละกัน
แล้วเดี๋ยวเช้ามาฟ้าสว่างเราค่อยไปกันต่อนะ
แล้วสังเกตเห็นว่ามีแท็กซี่มาพอดี
ลุงก็เลยไปขอความช่วยเหลือจะให้แท็กซี่เนี่ยไปส่งที่บางปลาม้าสุพรรณ

โชเฟอร์แท็กซี่เขาก็ไม่สามารถที่จะพาไปได้ค่ะ
แต่โชเฟอร์ประสานหน่วยงานให้มาช่วยประสานกู้ภัยให้มาช่วย
ลองฟังเสียงคุณลุงที่เป็นลูกชายหน่อยค่ะ
เพราะว่า

แม่แม่บอกว่ากูไปได้ไปได้ เขาไล่ยังไงเขาไล่ยังไง
ไปไหนก็อยู่ไปไปไปบาปไปแล้ว
น้องสาวน้องสาวพูดน้องสาวแท้ๆเลยเหรอ น้องสาวแท้ๆ ก็ลูกแม่นะอ่าก็ไล่ออกมา

อาศัยเขาอยู่เราอยู่ไม่ได้เราไปไปอยู่กับผมเบอร์ไป
จะไปสุพรรณด้วยกัน

คุณจากตรงเทศบาลนครปฐม
ไปบางประม้าสุพรรณถ้าเกิดเป็นระยะทางจริงคุณสืบสกุล

ขับรถใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสิบสี่นาที
อุ้ยแล้วนี่ ถ้าปั่นจักรยานเนี่ยโอ้โห
ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ถึงอะ ใช่
แล้วเนี่ยคุณลุงกับคุณยายก็เลยต้องมาแบบนี้อยู่กลางทางครับ
แล้วก็นอนที่ป้ายรถเมย์คุณยายแปดสิบห้าแล้วนะ
ทีนี้กู้ชีพบัวเพชรนนทบุรีก็เลยต้องช่วยเหลือค่ะ
ทั้งคุณยายแล้วก็คุณลุงเอาจักรยานเนี่ย
ขึ้นรถไปส่งที่บางปลาม้าสุพรรณด้วย

ก็ได้เห็นรอยยิ้มของคุณยายของคุณลุงสองแม่ลูกคือดีใจ
อย่างน้อยกลับบ้านเกิดด้วยความปลอดภัย
หลังจากนี้คุณจะยังไงต่อกับน้องสาวก็คือลูกนั่นแหละ

ใช่แต่เอาจริงก็ต้องคุยต้องเคลียร์กัน

ลูกสาวจะยังไงอันนี้ตอนไปส่งถึงที่บ้าน แล้วนะ คะ เป็น ไงคุณยาย นะฮะ
ดูหน้าคุณยายสิกลับมาถึงบ้านเกิดนะ นะฮะ ค่ะ